จิงปิงจางปากแดงแปงจองโป อะจิง
ปิงจางปางแจงแปงโจงโปง
โปรดเถาะฮักอายจริงๆไม่ใช่อ้างอิงมาเว้าพลงๆ
ฮักอายมากกว่าผู้ใดสาบานก็ได้ต่อหน้าลำโพง
เมื่อยามอายโปรยยิ้มให้ลูกตาก็ใสแล้วหัวใจก็โปร่ง
สงสารน้องหน่อยเด้ออาย อย่าปล่อยน้องตายเพราะฮัก มาหลงยุคกันต่อนะครับกับภาพเก่าๆของคนดังนะฮะเจ้าของเพลงฮักอ้ายโจงโปงจิงปิงจังปางจงโปงใช่ไหม โอ้โหลีลาเหลือเกินนะครับเพลงนี้ใครเขียนเนี่ย โอ้โหนะฮะฮอตฮิตนะฮะถือว่า เป็นเพลงเปิดตัว เป้ง เอ่อครูลบบุรีรัตน์ค่ะ ค่ะค่ะ
แรกของฝน ภาพต่อไปในช่วง นี้จะเป็นภาพที่เข้าสู่วงการ ค่ะเพลงแรกของฝน ค่ะ
บันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมติดท่านผู้ชมไว้นะครับค่ะ
นั่นคือภาพโฆษณาชิ้นแรก นะฮะที่เข้าประกวดห้าคน เดี๋ยวมาให้ ค่ะ ค่ะ
ดูนะว่ายังจำกันได้ไหมว่าคนไหนคือฝนธนสุนทร นะฮะ อ่าว่า ว่าคุณส่ง
ชิ้นส่วนไปเชียร์คนไหน ค่ะ ภาพนี้ฮะที่ เป็นภาพที่คุณครูที่โรง
เรียนเห็นแล้วก็รู้ว่าอ้าวนี่ไงไม่มา โรงเรียนเพราะว่าไปประกวด อ่า
กฎระเบียบของโรงเรียนครูก็เลยบอกว่าทำไมทำไมต้องทำ
แบบนี้ ฝนเลยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นประกวดนางงามแบบใส่ชุด ครับ
ว่ายน้ำนะคะเป็นประกวดแบบวัยรุ่นแบบ
มิสทีน อ๋อมิสทีนแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงและมิดชิด
คือเสื้อผ้าทุกอย่างมิดชิดคือประกวดเป็นแบบเด็ก
แล้วก็ชิงทุนการศึกษา ครูเลยบอกว่า ได้เงินมาเรียน
ไหนบ้านเธอยากจนแค่ไหนถึงจะต้องเอาหน้าเอาตาไปขายอ่าอ่า
คุณครูพูดอย่างนี้เลยบอกคุณครูแบบว่าโกรธมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าบ้านหนูจนจริงค่ะบอกครูบอกครูไม่เชื่อ
ระดับความจนของเราคือ หน้าตาผิวพรรณอย่างนี้
ฉันไม่เชื่อว่าเธอจน ต้องไปดูที่บ้าน ครับ ฮะ
ไปดูที่บ้านเท่านั้นแหละค่ะ ครูซื้อผลิตภั ฮะ

ใช่ค่ะก็คือว่าคุณครูก็ช่วยด้วย

ขอขอบคุณด้วยนะฮะ
ย้อนเวลากลับไปก็ขอบคุณด้วยอีกครั้งหนึ่ง

เหมือนเบอร์ไหนเบอร์ไหน หน้ายังเหมือนเดิมเนาะ
เบอร์สองค่ะเบอร์สองค่ะ
ก็เลยมามีภาพนี้ท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพที่ไปเล่นโฆษณามา แต่ผมสั้นลงไม่รู้ไปไหนหมด ใช่ค่ะ

ยังจำกันได้ไหมฮะ ร้องว่าไงนะ ยังจำได้ไหมคะ
สตรอเบอรี่โอเล่หวานฉ่ำหอมชื่นใจสุดเพลินถึงใจจริงๆเออนี่เนี่ย
คนนี้ ได้รับรางวัลเนี่ยคนนี้นะเขาเป็นเด็กอุดรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ภูมิใจกันทั้งจังหวัดว่าเราเป็นคนอุดรนะ
แต่เราไปชนะคนแบบทั้งประเทศมานะอะไรอย่างนี้
เราเป็นความภาคภูมิใจของคนอุดรมากตอนนั้นครับผม

ครับนี่เป็นปกอัลบั้มนะฮะอัลบั้มแรกในชีวิต

เรียนจบมหกแล้วแล้วก็ เรียนจบมหกแล้วหนึ่งปีแล้วด้วยซ้ำ

ทำงานที่อุดรก่อนหนึ่งปี

นี่คือปกอัลบั้มแรกในชีวิต
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง เป็นแผ่นเสียงด้วยค่ะชุดนี้ ค่ะ มุมหนึ่งครับ อืมหาดูยากไวนิล นะครับนะฝนธนสุนทร มุมหนึ่งของหัวใจ

เธออาจเป็นเพียง
แค่คนที่เดินผ่านมา
แต่เธอรู้ไหมเธอเป็นมากกว่า

แต่ว่าชื่อชื่อเพลงรู้ไหมรักเธอ

แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ชื่ออัลบั้ม
แต่ว่าอยู่ในอัลบั้มอยู่ในอัลบั้มชุดนี้อ่าใช่ค่ะ

แต่ยังไม่ถึงกับว่าคนรู้จักกันทั่วทั้งประเทศ
เบา เบาเรื่อยค่ะ

จากชุดนี้ก็ยังมีสตริงชุดสอง

ชื่อชุดโรแมนติกเรน

ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราคงต้องกลับบ้านแล้วแหละ

แล้วพอดีว่าได้ ไปงานแบบงานปีใหม่สังสรรค์ของทางค่ายอะค่ะ

แล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ท่านทำเพลงลูกทุ่งอยู่อะค่ะ

เป็นที่มานะฮะของการเป็นลูกทุ่งอย่างเต็มตัว
คนก็จะมองว่าอ๋อฝนมาจากสตริงเหรอ
แล้วมาร้องลูกทุ่งจริงๆแล้วไม่ใช่
แต่ว่าในเมื่อทางค่ายหยิบยื่นโอกาสให้

เราก็ทำในโอกาสที่เราได้มาทำให้ดีที่สุด
นี่ มาถึงภาพนี้แหละภาพนี้ที่เปลี่ยน

แต่ว่ากลายเป็นเป็นอันนี้นี่ภาพจากไหนฮะ

ฮักอ้ายจงโปง อันนี้เป็นปกแล้วฮะหรือว่าไง

เหมือนเป็นภาพแบบ เซตด้านใน

ไปถ่ายเพื่อที่จะส่งข่าวอะไรอย่าง
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นปกจะเป็นอีกปกหนึ่งค่ะ สวยเลยอะ

ไหมนะ ค่ะเพลงฮักอ้ายจง
โปงจะออกแนวสนุกสนานน่า
รักมีเต้น เต้นแล้วก็มีท่า คนก็จะเต้นตาม อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นเป็น แล้วก็ดังเลย
อัลบั้มชุดนี้พอออกอัลบั้มชุดนี้ปุ๊บ
ก็คือซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่ได้เลย นี่โอ้โ หฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่าฮักจริงๆฮักจริงๆเขาเรียก
ชีวิตนี่ มันพลิกเลยค่ะจากที่ตอนแรกกำลังจะม้วนเสือกลับบ้านแล้ว
มาถึงอีกหนึ่งภาพ นะครับนี่ภาพนี้ ค่ะ ค่ะ
นานมากอันนี้ก่อนฮักอ้ายจงปงอีกนะคะ
นี้นะฮะย้อนเวลากลับไปก่อนออกอัลบั้มแรกนะฮะ ออกอัลบั้ม
ก่อนออกอัลบั้มลูกทุ่งอัลบั้มแรก
ก็คือหลังจากที่ออกสตริงใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้กำลังจะก้าวเข้ามาร้องลูกทุ่ง
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเพลงของพี่มนต์สิทธิ์

ทีนี้ทางค่ายก็เลยทำสั่งนางแบบ

เราต้องทำตัวให้แบบว่าเปรี้ยวธมัดทแมงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ยังนะไม่ยอมด้วยนะผู้หญิงเนี่ยจริงเลย
คุยเรื่องเลขเรื่องเวลานี่ไม่ได้เลยนะฮะ
โอเคไม่เป็นไรงั้นวันนี้ค่ะ
อยากจะให้เลือกก่อนปิดเบรกตรงนี้ ค่ะ
เพื่อจะกลับไปพบกับอีกสองภาพสุดท้าย ค่ะ
ตอนนี้มีสามเพลงให้เลือกฝากท่านผู้ชมปิดเบรกนี้
มีใจอ่อนนะครับแล้วก็แอบรักเขา
อยากจะเลือกเพลงไหนฝากพวกเราครับ

เอาเอาเลือกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะ ได้เลย

ถ้าใครเห็นเขาก็จะต้องแบบว่า

เรามีความรู้สึกว่าอันนั้นมันมันมันมัน

เด็กอยากแอ๊บเด็กอยากแอ๊บเด็ก ได้ครับเลือกมาแล้วนะฮะ
อยากจะเป็นฝนโจงโปงนะครับ
งั้นเดี๋ยว ให้
คุณฝนได้มีความสุขในช่วงเวลาสั้น

ฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่าฮักจริงๆฮักจริงๆเขาเรียกว่าฮักจางปาง

จงโปงจิงปิงจางปางแจงแปงจงโปง
จิงปิงจางปังแจงแปงจง
หม่ๆฮักอายจริงปิงวัดได้จริง
ริงฮักเท่าหอยโขงนานเข้าฮักอายจังปาง
ความรักช่างกว้างเท่าปากลำโพง ก็มาฮักอาย
มากเท่าคำเพนยังเช้าฮักเท่าเท่าองค์
โดนโดนตาก็ยังแคบเพราะน้องสิแอบฮักอายโจ
โป่งชิงปิงจางปางแจงแปงจงโปง
อะจิงปิงจางปางแจงแปงโจงโปง โปรดเถาะ
ฮักอายจริงๆไม่ใช่อ้างอิงมาเว้า
กว่าผู้ใดสาบานก็ได้ตอน
ก็โปร่งสงสารน้อง
จิงปิงจางปางแจงแปงโจงโปง